สถานการณ์น้ำท่วมในหลายพื้นที่ตอนนี้ก็เริ่มคลี่คลายลงไปบ้างแล้วนะคะ
ล่าสุดค่ะที่อำเภอบางสะพานนะคะ

โทนี่จาค่ะบินตรงมาจากฮอลลีวูดมาช่วยพี่น้องชาวบางสะพาน
ไม่ใช่ไม่ได้มาต่อสู้ ไม่ได้มาตามหาฉัน
คลินนิ่งเดย์ค่ะช่วยกันเก็บกวาดบ้านเมืองให้สะอาดขึ้นนะคะ
ต้องบอกเลยว่าเป็นฮีโร่ตัวจริงไม่ใช่แค่ในหนังนะจ๊ะ
สำหรับพระเอกนักบูโกอินเตอร์จาพนมค่ะ
โทนี่จ้าล่าสุดเจ้าตัวบินลัดฟ้าจากต่างประเทศนะคะ
ช่วยพี่น้องชาวบางสะพานจังหวัดประจวบคีริคันค่ะ
ทำความสะอาดบริเวณหาดบ้านกรูดแหล่งท่องเที่ยวชื่อดัง

ภายใต้โครงการ Big Cleaning Day คนละมือคือความหวังสร้างพลังให้บ้านกรูดค่ะ
ท่ามกลางประชาชนผู้ประกอบการการท่องเที่ยว
ข้าราชการทหารตำรวจและนักเรียนนะคะ
รวมแล้วกว่าห้าร้อยคนเลยทีเดียวค่ะ
ช่วยกันคนละไม้คนละมือเก็บเศษขยะ
แล้วก็ต้นไม้เป็นกิ่งไม้อะไรอย่างนี้ที่ซัดกันมา
ขนาดใหญ่เลยทีเดียวไหลตามกระแสน้ำมาติดอยู่ที่ชายหาด
เป็นระยะทางกว่า ห้า กิโลเมตรค่ะ
พร้อมทั้งนำรถไถมาเกลี่ยพื้นทรายที่เป็นหลุม

เพื่อคืนสภาพความสวยงามให้กับแหล่งท่องเที่ยวแห่งนี้นั่นเองค่ะ
โดยนักแสดงหนุ่มที่กำลังมีผลงานภาพยนตร์แอคชั่นสุดมัน
ที่ผ่านมาเนี่ยเคยเดินทางมาพักผ่อนที่ชายหาดบ้านกรูด
เนื่องจากว่าที่นี่มีธรรมชาติที่สวยงามแล้วก็เงียบสงบค่ะ

เรื่องน้ำท่วมระหว่างการเดินทางไปถ่ายทำภาพยนตร์ที่ต่างประเทศ
ใจคอไม่ดีอยากกลับเมืองไทยแล้วนะคะ
ก็เลยเชิญชวนเพื่อนนักแสดงที่เคยร่วมงานกัน

ตลอดจนทีมงานจากฮอลลีวูดค่ะ
บอกเลยว่าหากมีโอกาสให้มาเที่ยวพักผ่อน
รวมไปถึงถ่ายทำภาพยนตร์ที่บ้านกรูด

ทางธรรมชาติที่บริสุทธิ์นั่นเองค่ะ
นอกจากนั้นนะคะเจ้าตัวยังได้โพสต์ภาพ

พร้อมกับข้อความภาษาอังกฤษนะคะว่า
สื่อความหมายประมาณว่านี่โลกของพวกเรานะ

ขึ้นอยู่กับพวกเราที่จะต้องใส่ใจดูแลมันนั่นเองค่ะ
เห็นน้ำใจคนไทยแบบนี้แล้วแหม
มีกำลังใจในการทำความดีคุณผู้ชม
ใครที่เห็นอะไรแบบนี้ช่วยกันนิดนึง